คุณผู้ชมครับมาเช็คกันหน่อยดีกว่าว่าแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมเนี่ย
ตอนนี้มันมีแอปพลิเคชันที่น่ากลัวแล้วก็ที่สำคัญคือมันมีมากกว่า สองร้อย แอปนะฮะ
สองร้อย แอปพลิเคชันที่จะดูดเงินในมือถือของคุณผู้ชมอาจจะเป็นไปได้
ฟังดีๆ เช็คด่วนครับสองร้อยแอปอันตรายนะครับอย่าโหลดนะฮะ
ใครมีในมือถือรีบลบเลยนะครับเสี่ยงศูนย์เงินแบบไม่รู้ตัวครับคุณผู้ชมครับ
มารู้กันไว้ก่อนเลยนะฮะล่าสุดครับทางเพจกระทรวงดิจิทัลนะครับ
พร้อมเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่ออย่าโหลดนะฮะไม่งั้นอาจจะสูญเงินแล้วก็ข้อมูลส่วนตัวได้
แห่งชาติหรือว่าสกมชนะครับได้ตรวจสอบมาโดยตลอดครับ
พบปัญหาที่สำคัญที่ส่งผลกระทบเนี่ยต่อประชาชน โดยเฉพาะผู้ใช้งานโทรศัพท์ที่ติดตั้งแอปพลิเคชันที่ระบุว่า
สามารถขโมยข้อมูลหรือควบคุมเครื่องโทรศัพท์ได้ขอให้ผู้ใช้งานตรวจสอบนะครับ
หากพบแอปพลิเคชันดังกล่าวให้ถอนการติดตั้งโดยทันที และก็ควรอัปเดตระบบของเครื่องโทรศัพท์ให้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดอยู่เสมอนะครับ
ถ้ามีเกี่ยวกับการเงินก็อาจจะถูกโอนเงินออกไปที่เรียกว่าใช้แอปดูดเงินนั่นเอง
ว่าไม่ให้มีแอปเหล่านี้เนี่ยในระบบเพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนหลงกลแล้วก็โหลดเข้าไป
โดยให้สังเกตรูปแบบเนื้อหาที่อาจจะเป็นสิ่งดีเกินจริงหรือทำให้หวาดกลัวเช่นอะไรบ้าง
คุณได้รับอนุมัติวงเงินกู้ ห้าหมื่น บาท คลิกลิงก์ ถูกต้องคลิกลิงก์นี้แล้วคุณจะได้รับเงินกู้ ห้าหมื่น บาท ทุกคนได้หมดเลย
นอกจากนี้ฮะหากจะติดต่อหน่วยงานใดๆเนี่ยผ่านทางออนไลน์ควรติดต่อผ่านแอปที่ได้ตรวจสอบแล้วว่าเป็นแอปของจริงนะครับ
อันนี้นี่มีมีมากกว่า สองร้อย กว่าแอป อันไหนที่มันไม่สำคัญ พี่เอาว่าก็อาจจะลบลบลบลบไปบ้างทำให้โทรศัพท์เราเนี่ยมันโล่งขึ้นด้วย แล้วก็ ทำงานเร็วขึ้นด้วยลบๆไปบ้างเถอะเอาจริง วันนี้
ต้องประชาสัมพันธ์เรื่องอะไรรู้ไหมแอปส่วนหนึ่งเว้ยแต่ทุกวันนี้เราอย่าโหลดอะไรง่ายเกินอันนี้เราต้องรู้ก่อนอันดับหนึ่ง

จากคุณตั้งไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์เดียวกันนั่นแหละมันถึงเข้าไลน์คุณได้

ใช่ ส่งมาทั้งวันเลยค่ะลบทั้งวันก็มาทุก
คนรอบตัวเราอะมีคนไป ไปกดลิงก์
ไปกดลิงก์แล้วกู้งงกู้ เงินไปแล้ว มันมันดึงดูดไปได้ยังไงวะ

คือหลังเดี๋ยวนี้ค่ะพอมันเป็นดิจิทัลใช่ไหมคะเรามักจะผูกทุกอย่างไว้ด้วยกัน อะ
เหมือนกับว่าคือบางเว็บบางอันมันมีเงื่อนไขว่าคุณจะต้องใส่เบอร์โทรศัพท์ให้เราด้วย
คุณอาจจะได้ข้อมูลทั้งยวงที่คุณผูกไว้ก็ได้
เพราะว่าตอนนั้นคนเรามันตาบอดมันจะต้องเอาเงินให้เอาเงินให้ได้
บางทีเวลาเวลาเราเราล็อกอินอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะคะ

ที่สมมุติว่าถ้าใครตั้งให้แอดไลน์จากเบอร์โทรได้อะ

ว่าเพื่อนคุณในเบอร์นี้ใครมีไลน์ให้แอดให้อัตโนมัติเลยไหม
คือมันก็มีแบบนั้นถ้าเรากด ยินยอมไปเท่ากับมันก็ผูกไปแล้วมันก็จะคือจัดการให้ ใช่ใช่ ใช่ค่ะหรือ บางคนอะบางบางคนที่บอกว่าให้ไลน์สามารถ add จากเบอร์โทรศัพท์ได้ คือแค่เมมเข้าไปปุ๊บมันก็อืม มันก็ลิงก์ขึ้นหมด ตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้ง อ๋อ ครับ